สำหรับทางด้านสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ที่จะตั้งฉายาของคนกีฬา
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำลังจะผ่านพ้นไปนี้
ติดตามได้จากรายงานครับ
เรามาติดตาม สิบสอง ฉายาคนกีฬาในรอบปี สองพัน
ที่ตั้งโดยสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย
เริ่มกันที่นางกรอบการวัฒนวรางกูลกับฉายา

ก็ขยันออกงานทั้งสายท่องเที่ยวและกีฬา

ทำให้เห็นผ่านหน้าสื่ออยู่บ่อยนั่นเอง

ปีนี้ได้รับฉายาเว้นวักไม่พักรบ
เนื่องจากบางยีนั้นโดนฟีฟ่าลงโทษแบน เก้าสิบ วัน

ไม่สามารถดำเนินกิจกรรมใดได้
แต่บางยีก็ยังไม่ห่างเหินจากพื้นที่สื่อเลยทีเดียว
เมื่อมีตัวแทนคอยออกมาชี้แจงข้อมูลเป็นระยะ
ผลเรือเอกสุรุธมหารมกับฉายาตาชั่งใบสั่ง
หลังจากสมาคมฟุตบอลไทยมีปัญหาเรื่องการเลือกตั้ง
ทางฟีฟ่าจึงตัดสินใจตั้งคณะกรรมการกลางขึ้นมา

แต่สื่อตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการทำงานตามใบสั่งเท่านั้น
เกียรติศักดิ์เสนาเมืองฉายาโค้ชใหญ่ไฟแรงเฟอร์
เพราะว่าซิโก้ต้องรับบทหนักในการดูแลทีมช้างศึกทุกรุ่นทุกระดับ

ชีวิตส่วนตัวแทบจะไม่มีแต่ก็ยังยิ้มสู้เสมอ
แถมยังไม่เคยอิดออดเวลาแฟนบอลเข้ามาขอลายเซ็น
หรือขอถ่ายรูปเลยเรียกว่าไฟแรงตลอดไม่มีตก
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำฉายานางฟ้าฝ่านรก
หลังจากรับตำแหน่งประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟซี
ก็โดนศึกหนักต้องล้มลุกคลุกคานกับทีม
เปลี่ยนโค้ชระหว่างทางกว่า ห้า คน
แต่ก็ยังไม่รอดตกชั้นจากศึกไทยพรีเมอร์ลีกอยู่ดี

ประกอบกับโดนสอบสวนทำให้จ่อจะชั่วตำแหน่งไปแล้ว
แต่เมื่อสอบสวนเสร็จกลายเป็นบิ๊กเสือ
ที่ได้รับคัดสรรมาเป็นผู้ว่ากรกฐแบบฝ่าไฟแดงอีกครั้ง
ผลเอกชินเสนทองโกมลฉายาประธานเป่าพวกเราถูก
ทั้งนี้เพราะบ่อยครั้งที่ผู้ตัดสินทำหน้าที่ผิดพลาด
จนแฟนบอลเอือมระอาแต่เสตุ้มในฐานะประธานผู้ตัดสิน
ก็ยังปกป้องโดยไม่สนเสียงวิจารณ์ของสื่อและคนในวงการ
กิรเดชอภิบารัฐฉายาก้านเหล็กทองคำ
เพราะปีนี้โปรอาร์มนักกอล์ฟในวัย ยี่สิบหก ปี มือ สามสิบเจ็ด ของโลก
ทำผลงานคว้าแชมป์มาถึงสองรายการ
ทำเงินรางวัลในปีนี้มากกว่า เจ็ดสิบหก ล้านบาท
แถมยังได้มั่นกับน้องแฟนธัญฑรชัยรัตน์
เมื่อต้นเดือนมีนาคมหลังคบหากันมานานกว่าเจ็ดปี
เทพชายาอุ่นหนูฉายาคิวฝืดวืดสองล้าน
เอฟนครนายกต้องพลาดเงินรางวัลกว่า สอง ล้านบาท
หลังจากแทงพลาดในลูกดำลูกสุดท้าย
รัชนกอินทนนท์ฉายาขนไก่ไม่เสถียร
เป็นอีกปีที่ฟอร์มการเล่นของน้องเมย์

บทจะดีก็ถึงขั้นคว้าแชมป์หญิงเดี่ยวแบดมินตัน

แต่บทจะแย่ก็ตกรอบแรก

กองเชียร์จึงต้องบริหารจิตใจให้แข็งแรงเข้าไว้
สหรัฐอยู่เย็นฉายานักเตะร้อยล้านวิว
ถือเป็นนักเตะที่ฮอตที่สุดในรอบปีที่ผ่านมา
ซึ่งนอกจากจะโชว์ฝีเท้าทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ

ด้วยหน้าตาอันหล่อเหลาคมเข้มของหนุ่มวัย ยี่สิบสาม
ยังทำให้เขาถูกทาบทามเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอเชือกวิเศษของวงลาบานูน
สาวน้อยสาวใหญ่กรี๊ดลั่นสนั่นเมือง
ส่งผลให้ยอดชมผ่านยูทูปทะลุ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านวิวไปแล้ว
อำนาจเกษตรพัฒนาฉายาอำนาจรื่นรม
เพราะกลับมาแจ้งเกิดกับมวยอีกครั้ง
หลังจากเลิกชกมวยสากลสมัครเล่นก็มาชกมวยอาชีพ
โดยเฉพาะในการเอาชนะซูชิมิงหรือโจซื่อหมิง
นักมวยจีนที่คนไทยนั้นไม่ชอบ
ทำให้ปีนี้อำนาจจึงทั้งรื่นเริงและรื่นรม
ถือว่าเป็นการ หยิก แกมหยอก ตามประสาคนรักกันระหว่าง สื่อมวลชน สายกีฬากับแหล่งข่าวในวงการกีฬา ก็ หวังว่าจะถูกใจแฟนกีฬาชาวไทยไม่มากก็น้อย ไม่เจ็บแต่ว่าเสีย รูปเสียเหลี่ยม เลยนะครับครับ ยังคมกริบนะครับอำนาจนี่โหเลยยก นี้โดนนะครับ ดู